คุณผู้ชมไปดูนครปฐมเกิดเหตุระทึกขวัญขึ้น
ผู้หญิงคนหนึ่งก็พาญาติไปงานรับปริญญา
แน่นอนพอไปงานก็จะมีเรื่องของของขวัญใช่ไหม

ระหว่างขับรถแบตมือถือหมดก็เลยต้องเสียบชาร์จ

ลูกโป่งมันระเบิดไฟพึบในรถนะครับ
บาดเจ็บไปสามคนคุณผู้ชมนะฮะ

บริเวณหน้าธนาคารทกศริมถนนเทสาอำเภอเมืองนครปฐม
มีคนเจ็บทั้งหมดในสามคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
รถเนี่ยนะมีร่องรอยไฟไหม้ที่เบาะหลังที่คนขับมีเศษลูกโป่งที่ระเบิดตกอยู่ในรถด้วย
คนเจ็บเนี่ยนะมีเด็กชายวัยหกขวบถูกแรงระเบิดและไฟลวกตามร่างกายบาดเจ็บสาหัส
เป็นคนโดยสารมาด้วยทั้งสองคนนี้บาดเจ็บเล็กน้อย
เด็กหกขวบเนี่ยบาดเจ็บสาหัส ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนให้การแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุเดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อไปร่วมงานรับปริญญาของหลาน
ญาติที่นครปฐมแต่ปรากฏว่าญาติเนี่ยรับปริญญาในช่วงบ่าย
ก็ไหว้วานนะเอาของเนี่ยกลับไปเก็บให้หน่อย
มันเป็นของที่ละลึกเอาไปเก็บที่บ้านก่อนละกันเดี๋ยวช่วงบ่ายค่อยมาละกัน
ของที่นำไปก็จะมีลูกโป่งสวรรค์ด้วยที่เพื่อนให้มา
ก็เป็นการร่วมยินดีนะครับระหว่างทางแบตมือถือใกล้หมด
ก็เลยเอาไปเสียบชาร์จแบตตรงที่เสียบที่จุดบุหรี่ในรถนะฮะ
จู่ระหว่างเสียบเนี่ยมันเกิดเป็นประกายไฟขึ้นมาตามมาด้วยเกิดเป็นแรงระเบิด
แล้วก็เปลวไฟลุกพลึบในรถจนทุกคนนั้นบาดเจ็บไปนะครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็บอกว่าสำหรับเหตุการณ์น่าจะเกิดจากการที่ลูกโป่งเนี่ย
เขาอัดแก๊สไวไฟเข้าไปแล้วมันรั่ว แก๊สมันก็ออกมาจากลูกโป่งและจังหวะที่ไปเสียบไฟชาร์จแบตมือถือมันก็ทำปฏิกิริยาเกิดเป็นประกายไฟขึ้นมาแล้วก็ระเบิดขึ้นหรือในรถอาจจะร้อนอยู่แล้วแล้วก็มีแสงที่ส่องเข้าไปค่อนข้างที่จะเยอะทำให้มันเกิดระเบิดขึ้นได้เช่นเดียวกันอ้าวใครจะเอาลูกโป่งไว้ในรถแล้วคุณไปชาร์จแบตระวังมันจะเกิดเหตุการณ์ระเบิดแบบนี้แล้วคุณจะไม่ปลอดภัย